ซึ่งล่าสุดนั้นผลงานของทีมชาติไทยนั้นเก็บใช้ชนะสองนัดรวด
ทำให้โอกาสเป็นแชมป์มีค่อนข้างสูงเลยครับ

คู่ที่สองไทยอันดับสิบเก้าของโลกครับ
นัดแรกชนะอังกฤษมา สี่ศูนย์ พบกับมาเลเซียอันดับ ห้าสิบเจ็ด ของโลก
ที่แพ้อุสเบกิสถานไปศูนย์ต่อห้า
เริ่มเกมแค่ห้านาทีครับเจษฎาชูเดชยิงให้ไทยนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ

หลังจากนั้นมาเลเซียก็ใช้เกมสวนกลับนะครับ
แต่ว่ามาได้ผลในจังหวะนี้ครับเพราะว่าเราพลาดจริงๆครับ
นาทีสิบห้าเขาตีเสมอได้จากอัสรีรามาน

ไทยได้เพิ่มสองประตูในช่วงสำคัญเลยครับ
จากการไขว้ตรงนี้ของเจษฎาชูเดช
แล้วก็ลูกยิงของทางพรมงคลศรีทรัพย์แสงทั้งสองลูก
สองลูกนะครับลอดขาผู้สาประตูหมดเลยครับ
ไทยนำแล้วก็ สี่หนึ่ง จากวรุษหวังสแอลลูกนี้ครับ
นาทียี่สิบเอ็ด ผ่านครึ่งหลังมานาทีเดียวครับ
ได้ประตูนำห่าง สี่หนึ่ง แล้วก็ ห้าหนึ่ง ครับนาที ยี่สิบหก เข้าทำสวยงามแล้วจบโดยอภิวัฒน์แจ่มเจริญ
จากนั้นครับดูครับมูฮัมหมัดพลิกยิงลูกนี้โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับ
ก็เป็นว่าเราชนะไปขาดลอยเจ็ดต่อหนึ่งครับ
เก็บ หก แต้มเต็มจาก สอง นัด ส่วนมาเลเซียนั้นแพ้ สอง นัดรวดนะครับ ยังไม่มีแต้มจากรายการนี้
หลังจบเกมปูปิสครับกุญซือทีมชาติไทยก็บอกว่าพอใจกับผลการแข่งขัน
แต่ว่าต้องตำหนิลูกทีมนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นช่วง ครึ่งแรก
ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องของการเคลื่อนที่
ก็บอกว่านัดสุดท้ายกับทางอูสเบกิสถานเป็นเกมที่ยากสำหรับทีมไทย
แต่ก็เชื่อมั่นในศักยภาพของทีมว่าจะเอาชนะได้
ส่วนเรื่องของฟอร์มการเล่นของตัวเองในการกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ยอมรับนะครับว่ารู้สึกกดดันครับ กดดันไหมกดดันครับทั้งสื่อมวลชนอะไรเงี้ยแบบให้ให้ความสำคัญกับผมเงี้ยพอเราได้อ่านอ่านข่าวเนี่ยก็ก็กดดันตัวเองครับแต่
ส่วนในคู่นะครับที่แข่งขันเป็นคู่แรกของเมื่อวานครับ
อุสเบกิสถานรองแชมป์เอเชียสี่สมัยแล้วก็อันดับ

เกือบหมดเวลาแล้วครับไม่งั้นแพ้ครับ
จบสองนัดนะครับไทยก็ตารางคะแนนที่สรุปมานะครับ
แล้วก็ อังกฤษนะครับได้หนึ่งคะแนนแรกของการแข่งขันในรายการนี้นะครับ
ก็เป็นนัดสุดท้ายเนี่ยไทยเสมอกับทางอุสเบกก็จะคว้าแชมป์สมัยแรกทันทีนะครับ
นัดสุดท้ายครับ เตะวันอังคารนะครับวันนี้ไม่มีการแข่งขันนะครับ
พักหนึ่งวันวันอังคารบ่ายโมงสี่สิบห้าคู่แรก
อังกฤษเจอกับมาเลเซียเหมือนเป็นการชิงที่สั่งไกลนะครับ
ถ่ายทอดทางยูทูปของไทยรัฐแล้วก็สี่โมงสิบห้านะครับ
ไทยเจอกับอูสเบกิสถานก็เหมือนคู่ชิงนี่แหละครับ
ถ่ายแล้วสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มเข้าสัญญาณแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ